ประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนนะฮะตอนนี้มีความเป็นห่วง
กรณีของทั้งคนท้องกรณีของทั้งเด็ก
และกรณีของวัคซีนบูสเตอร์นะครับทำให้นักวิชาการเขาออกมาแบบ
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลย
นี่หนึ่งในนักวิชาการคนนั้นก็คือเป็นบุคลากรคืออย่างคุณหมอ
หมอทีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
ก็ออกมาโพสต์จริงรอบนี้ดูสิคะ
อันนี้คือที่หมอทีโพสต์แบบยาวมากเลยนะ
หมอทีหลายทีที่สุดจริง
คราวนี้ก็ถือว่าโพสต์แรงออกมาหนึ่งอันเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะคือเนื้อหาใจความที่เราหยิบยกมาบางส่วนเนี่ย
ก็พูดถึงระลอกสามของโควิดว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย

สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
แล้วสายพันธุ์ที่ติดมันไม่ใช่เดลต้าทั้งหมดไงคะ
อย่างอัลฟ่าอัลฟ่าคืออังกฤษคุณผู้ชม

แล้วหมอทีบอกว่าเดี๋ยวจะต่อด้วยเอฟซีลอน

คือครั้งแรกเจอในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ
ตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ต้องวิตกกังวล
แล้วอย่างเดลต้าโอ้โหมันก็มากขึ้นเรื่อย
ตอนนี้เดลต้าถือว่าติดเชื้อกันมากที่สุดในประเทศแล้ว
อีกไม่นานหมอทีบอกว่าเดลต้าพลัสก็คงจะมา
เพราะว่าจะเอาจุดเด่นของสายพันธุ์แอฟริกาเข้ามาด้วย

ว่าควรจะจ่ายฟาวิพิราเวียแล้วก็ฟ้าทลายโจรให้ทันทีเลย
รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอเสนอมา
ก็คือยาฆ่าพญาติไอเวอร์เมคติน
ซึ่งมันมีข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์อยู่นะ
คนที่มีอาการเล็กน้อยสามารถกินยานี้ได้เลย
ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีงานวิจัยตีพิมพ์ออกมา
แต่หมอทีบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในภาวะสงครามไง
คือควรจ่ายยาฆ่าพญาติตรงนี้ได้เลยไหม
สำหรับผู้ป่วยที่อาการเล็กน้อย แล้วเรื่องวัคซีนค่ะ
เชื้อตายที่จะมาฉีดให้กับเด็ก
คือหมอบอกว่าควรที่จะเอามานะ
อย่างจีนเองเขาให้วัคซีนในเด็กตั้งแต่สามขวบจนถึงผู้ใหญ่
เชื้อตายก็เหมือนกับวัคซีนโรคพิสุนักบ้า
ฉีดได้ตั้งแต่เด็กจนแก่เลยคนท้องก็ด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่หมอทีให้เกี่ยวกับเรื่องของเด็กแล้วก็คนท้องนะคะ
หมอบอกด้วยบอกว่าตอนนี้มันจะมานั่งมองอยู่บนยอดเขา

ลองมาอยู่ในห้องฉุกเฉินสักอาทิตย์สิ
ลองมาลงตรวจสิมาคุยกับคนป่วย
คงจะเห็นสถานการณ์ได้ดีขึ้น
ท่อนสุดท้ายนี่หมอทีเขาบอกใครอะคะเออนี่คือสิ่งที่หมอธีรวัตรโพสต์นะคะ
นอกจากนั้นค่ะให้ดูโพสต์อีกโพสต์หนึ่งของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ก็โพสต์ภาพผู้ป่วยโควิดแม่ลูกนี่ค่ะภาพนี้
ซึ่งสูงวัยทั้งคู่นะคะ นอนรอความช่วยเหลือ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าจิตตกมากค่ะวันนี้
สงสารคนไทยปวดใจที่ช่วยพี่น้องไม่ได้
แม่ลูกคู่นี้จะไม่ไหวแล้วพยายามอย่างเต็มที่
ที่จะหาโรงพยาบาลมาทั้งวันป่านนี้ยังหาไม่ได้
อาสาของเรายังสแตนบายเตรียมรถรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ติดแฮชแท็กสีฟ้าข้างล่างอะค่ะ
แฮชแท็กชีวิตคนไทยไม่ใช่ผักปลา
ซึ่งเราก็เขียนว่านายกเห็นภาพนี้แล้วคืนนี้
แฮชแท็กนายกยังนอนหลับได้อยู่หรือ